ช่างตีทองเป็นคำเรียกอาชีพตีทองหรือทำทองคำเปลว
ซึ่งใช้เรียกขานกันอย่างแพร่หลายในสมัยกรุงศรีอยุธยา
ยุคนั้นเป็นช่วงเวลาของความเจริญรุ่งเรืองในการใช้ทองคำสำหรับงานประณีตศิลป์
โดยจะมีการปิดทองพระพุทธรูปตลอดจนข้าวของเครื่องใช้ในทางพระพุทธศาสนารูปแบบต่างๆ
จนกระทั่งในสมัยรัชกาลที่ห้าได้เปิดเสรีในการทำอาชีพตีทอง
เพื่อให้ผู้คนทั่วไปสามารถทำทองได้ ไม่จำกัดอยู่แต่เฉพาะในราชสำนักเท่านั้น
จึงทำให้เกิดอาชีพช่างตีทองคำเปลวจำนวนมาก
ร่วมสืบสานและอนุรักษ์วัฒนธรรมไทยโดยธนาคารกรุงเทพจำกัดมหาชน